คุณผู้ชมพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องแปลกคุณผู้ชมรู้จักกับต้นต้นข่อย
ต้นข่อย ต้นข่อยคือผมบอกตรงว่าผมไม่ไม่ค่อยประสีภาษาเท่าไหร่ต้นข่อย
แต่เขาบอกว่าต้นข่อยส่วนใหญ่มันจะเป็นสีเขียว
เขาเรียกใบข่อยไง ใบข่อยสีเขียวลักษณะแบบนั้น
แต่เฮ้ยไปเจอกับต้นข่อยใบข่อยที่มันแปลกเขาบอกว่าเป็นสีขาว

เนี่ยมันโผล่พลวดออกมาแบบนี้ขาวนวลเนียนเลยใช่
คือปกตินะไอ้ต้นข่อยใบข่อยมันจะเป็นสีเขียวเขียวเลยนะเขาว่าแบบนี้
แต่มาเจอไอ้ใบข่อยสีขาวแบบนี้ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเขารู้สึกแปลกใจมาก
แถวไหนบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หมู่ สิบสอง ตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
คุณพี่สัมพันธ์น้ำทองเจ้าของบ้านเล่าว่างงดิงงดิตนเองเนี่ยนะ
ช่วงนี้ว่างไงคือปกติเขาเป็นหัวหน้าคณะลิเกตลก
แต่ว่าช่วงโควิดระบาดหลายเดือนที่ผ่านมาช่วงนี้ว่างงานเพราะงานโดนแคนแซ
ทีนี้ล่ะครับช่วงอยู่บ้านว่างก็เลยปลูกต้นไม้ไปพลาง
อะไรไปพลางปลูกต้นโมกเอาไว้ริมรั้วแต่ปลูกไปปลูกมาไอ้ต้นคอยนี่มันขึ้นมาเฉย
แล้วเป็นสีขาวอีกต่างหากมันต่างจากต้นคอยใบคอยทั่วไปที่มันจะต้องเป็นสีเขียว
ตัวเขาเชื่อว่าเฮ้ยแบบนี้ต้นข่อยต้นนี้มาให้โชคหรือเปล่า

แต่ที่รู้ตอนนี้อย่างที่ผมบอกเลื่อนไปแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้โชคแล้วก็คงจะต้องรออีกหลายงวดเลยแหละ
รอไปก่อนรอไปก่อนยังไม่ต้องออกมาดู
เอ้าเล่าให้ฟังกันแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย

ต้นข่อยเขามีสรรพคุณทางยาหลายคนรู้กันดีอยู่แล้ว
ใช้เป็นส่วนผสมของยาสีฟันก็เห็นมีโฆษณากันอยู่ด้วยนะคะคุณผู้ชม